หนึ่งก็คือเรื่องการจับมือกันของภาคการเมืองหลังเลือกตั้ง
สองก็คือเมื่อเขาจับมือกันแล้วเขาจะไปตั้งรัฐบาล
จะเป็นรัฐบาลได้ต้องใช้เสียงโหวตเลือกนายกในรัฐสภาก่อนนะฮะ
ตัวเลขของพักการเมืองหลังจากที่ได้จำนวนสอสออย่างไม่เป็นทางการ
ขณะนี้อย่างที่ทราบ คุณพิธาลิ้มเจริญรัฐ
หัวหน้าพักก้าวไกลแถลงตั้งแต่เมื่อวานบอกก้าวไกลได้เยอะสุดสส
สองคน แล้วก็โทรศัพท์ไปพูดคุย และกำลังเดินสายพูดคุยกันอยู่ด้วยนะ
ขณะนี้เนี่ยจับไม้จับมือกันแล้วซีกฝั่งซ้ายนะฮะ ขั้วฝ่ายค้านเดิม
แล้วก็เพิ่มเติมพรรคใหม่เข้ามาด้วยรวมแล้วสามร้อยสิบเสียง ขั้วรัฐบาลเดิม นี่นะฮะ
เสียง เมื่อเป็นแบบนี้เท่ากับว่าก็ต้องเดินหน้าสู่การตั้งรัฐบาล จะตั้งรัฐบาลได้ต้องไปโหวตเลือกนายกกันก่อนนะครับ
ซึ่งรัฐธรรมนูลเนี่ยฉบับปัจจุบันเนี่ยมีบทเฉพาะการว่าให้สวร่วมโหวตเลือกนายกกับสสด้วยห้าปีปีนี้ปีสุดท้ายนะฮะ
ยังไงสวต้องร่วมโหวตนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบเสียงเนี่ยของรัฐสภาเนี่ยต้องใช้สามร้อยเจ็ดสิบหกคน
ใช่ค่ะเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบเสียงของสองสภาดังนั้นถ้าเกินกึ่งหนึ่งของเสียงสองสภามันก็คือ
ทางฝั่งของก้าวไกลเนี่ยตอนนี้เขาบอกเขามีสามร้อยสิบเสียงในมือ แต่จะเอาจากไหนอีกหกสิบหกเสียง ค่ะ ค่ะ
คือตอนนี้เนี่ย พรรคร่วมรัฐบาล เขายังไม่ได้แถลงกันอย่างเป็นทางการนะสวบอก
เห็นเขาแค่เขาแค่บอกกันยังไม่เห็นตั้งโต๊ะจับไม้จับมือว่าเป็นเป็นพรรคร่วมรัฐบาลแน่ๆแล้วเลย
แต่พักอื่นเนี่ยทางซี่ของฝ่ายค้านเดิมเขาบอกให้ก้าวไกลเนี่ยไปดำเนินการเลย
ค่ะ เพราะเป็นหน้าที่ของก้าวไกล เพราะว่าได้คะแนนอันดับหนึ่ง
ก็ต้องดำเนินการทุกขั้นตอนใน การจัดตั้งรัฐบาลถูกต้อง
ภูมิใจไทยที่เป็นซีกรัฐบาลเดิมเนี่ยแล้วยังไม่ได้รับการชวนเข้าไปร่วมรัฐบาลใหม่เนี่ย
ก็บอกให้ก้าวไกลดำเนินการเลยทุกพักคือนิ่งหมดเลยนะ

สวบอกว่าขอใช้ ดุลพินิษฐ์ส่วนตัวนะ ว่าจะโหวตหรือไม่โหวต
ถ้านายกจะชื่อพิธาแล้วเขาเสนอให้โหวตมันต้องดูหลายปัจจัย
แต่ไม่ได้นะฮะคือถ้าเกิดสวไม่โหวตแล้วสมมุติถ้าเกิดทางฝั่งก้าวไกล
เขาไม่ได้หกสิบหกเสียงมาเพิ่มจากฝั่งของคั่วรัฐบาลเดิมเนี่ย
อันนี้ศูนยากาศเลยนะฮะ
คือตอนนี้ท่าทีของสวแตกต่างกันมากนะคะ
สวบางท่านก็เหมือนกับพร้อมที่จะโหวตให้คุณพิธา
บางท่านก็บอกเลยว่าชัดเจนเลยว่าไม่โหวตให้
แต่บางท่านบอกว่าก็บอกแล้วไงว่าอยากจะปิดสวิช

แต่การไม่ออกเสียงเลยการไม่ออกเสียงเลยก็

หมายความว่าเสียงตรงนั้นมันหายไป

ถ้าเขาไม่เขาไม่สามารถไปหาหกสิบหกเสียงจากอีกฝั่งหนึ่งมาได้เนี่ยนะ
มันก็จะอยู่ไปเรื่อยโดยที่ไม่มีนายกคนใหม่
นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันก็ต้องรักษาการไปเรื่อยๆค่ะก็คือพลเอกประยุทธ์
แต่อำนาจในการบริหารบ้านเมืองก็เหมือนช่วงยุบสภาเลือกตั้งอะใช่ไหม
มันก็จะทำอะไรโอ้โหของงบประมาณขออะไรต้องไปขอกรกต

สวว่ายังไงบ้างคะพี่อุ๋ยหลายท่านออกมาให้สัมภาษณ์นะคะวันนี้
คือโอ้โหนี่ฮะเอาอาจารย์เสรีสุวรรณภานนท์หน่อย
นี่ฮะสมาชิกวุฒิสภานะครับวันนี้เราถามไป
ทางคุณเสรีเนี่ยบอกว่าการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ย
สวไม่ได้พิจารณาจากตัวบุคคลนะ
ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความชอบหรือไม่ชอบส่วนตัว
แต่ดูจากนโยบายของพักการเมืองของผู้ที่เสนอชื่อให้เป็นนายกด้วยว่าเหมาะสมไหม
ในส่วนตัวของคุณเสรีนะครับบอกว่า
หาก นายกจากพักนั้นไปแตะต้องมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง
ส่วนตัวไม่โหวตเลือกแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นใคร ค่ะ
ไม่ใช่แค่คุณพิธา พร้อมกับตั้งคำถามว่า
ที่บอกให้สวเคารพมติเสียงประชาชนที่เลือกพักก้าวไกลมาเยอะที่สุดเนี่ย
ถามว่า เสียงสอสอของพรรคก้าวไกลหนึ่งร้อยห้าสิบสองเสียงอะ
นั่นคือเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนทั้งหมดจริงหรือ
แล้วการมาขู่ว่าเตรียมจะลงถนนถ้าสวไม่เลือกคุณพิธาเนี่ย
หากสวไม่โหวตเลือกให้เนี่ยคุณเสรีบอกว่าอย่าลืมนะ
มันก็ยังมีฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับคุณพิธานะ
แล้วเขาก็พร้อมจะลงถนนเหมือนกัน
มาตราหนึ่งหนึ่งสองไปยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
ผมว่าอันนี้มันเป็นตัวปัญหาที่จะทำให้สังคมแตกแยก

อืม นะฮะแล้วไม่ได้รังเกียจคุณพิธา
แต่ผมบอกว่านโยบายที่จะเป็นรัฐบาลแล้วคุณจะไปทำอะไร

ผมว่าหลักมันอยู่ที่ว่าอะไรดีที่สุดอะไรเหมาะที่สุดมากกว่า
ถ้าท่านจะให้คนอื่นเขาเคารพท่านท่านก็ต้องเคารพคนอื่น
แต่ท่านบอกให้คนอื่นคิดไม่เหมือนท่านคนอื่นผิดหมด
กลายเป็นมาว่าท่านถูกอยู่คนเดียวเหรอในโลกนี้
จากเสียงสองห้าสิบสองล้านเสียง ได้สิบกว่าล้านเสียงเป็นเสียงส่วนใหญ่แล้วเหรอ
ไม่ใช่เคารพคนที่ลงคะแนนให้พรรคก้าวไกลอย่างเดียว
คือชัดเจนมากว่าไม่โหวตให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี
แล้วก็ให้เหตุผลคล้ายกันมากเลยนะคะพี่อุ๋ย
นั่นก็คือเรื่องของนโยบายที่เกี่ยวกับมาตรา๑๑๒
นายจเด็ดอิน สว่าง สมาชิก วุฒิสภา ค่ะ และจะขอ อนุญาตว่าจะ
คือบอกเลยว่าไม่โหวตให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีแน่นอน
คุณพิธาด้อยเรื่องทัศนคติทางการเมือง
และรับไม่ได้กับการแก้ไขมาตรา หนึ่ง
รับไม่ได้เพราะตัวเองเป็นคนจงรักพักดี
จุดยืนของตัวเองคนเดียวนะที่ให้สัมภาษณ์เนี่ย
สวท่านอื่นมีจุดยืนยังไงไม่รู้
คือมิ้วได้ฟังสัมภาษณ์ท่านสวจเด็ดนะคะ
คือแกก็บอกว่าคือเข้าใจแหละว่าทางก้าวไกลไม่ได้จะยกเลิก

แต่การแก้ไขเพื่อให้บทลงโทษมันเบาลงเนี่ย
ไม่เห็นด้วยถ้าแก้ไขให้บทลงโทษมันหนักขึ้น

ใช่แกพูดแบบนี้นะคะมิ้วฟังแกสัมภาษณ์อยู่
ทีนี้ค่ะ มีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาตรวจสอบคุณสมบัติของคุณพิธาด้วยค่ะ
มีคุณเสรีสุวรรณภานนท์สมาชิกวุฒิสภาซึ่งก็จะตรวจสอบในสามเรื่อง
คือจะสรุปให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งเดือนส่งให้คณะกรรมการการเลือกตั้ง
เพียงแต่ว่าแกบอกว่าแกไม่ได้มีหน้าที่ตรวจสอบตรงนี้โดยตรงหรอก
แต่แกจะส่งรายละเอียดและหลักฐานไปให้กกตพิจารณา

ผมโทรไปถามคุณเสรีสุวรรณภานนท์มาแล้ว
คุณเสรีนี่เป็นประธานคณะกรรมธิการ
เกี่ยวกับเรื่องการตรวจสอบเรื่องราวต่าง

คุณจเดชเขาบอกว่าอย่างนี้มันหมายความว่ายังไง ค่ะ

มีคนยื่นเรื่องมาที่วุฒิสภา
ให้ตรวจสอบคุณพิธาสามเรื่อง

แล้วส่งผู้สมัครลงสอสอ
คือถ้ามีปัญหาจริง
อาจจะยกพวง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คนหรือเปล่า
ที่เคยเป็นนโยบายอะไรเอาไว้

แล้วมีหน้าที่ตรงไหนไปตรวจสอบเขา

ก็ไม่ได้มีหน้าที่หรอกแต่มีคนยื่นเรื่องมา
เราก็ต้องตรวจสอบกันกรองในเบื้องต้น

ตั้ง มีเวลา หกสิบ วันค่ะในการประกาศ รับรองผลการเลือกตั้งดูดีนะครับ
ถ้าสวส่งหลักฐานข้อมูลต่างไปให้กรกต.
เขาจะได้มีเวลาพิจารณาแล้วก็จะได้ดำเนินการได้ทัน

มันจะชัดเขาบอกแบบนี้คือไม่ได้มีหน้าที่โดยตรง
แต่คนยื่นเรื่องมาก็เลยส่งรายละเอียดและหลักฐานไปให้กรกต.ที่ผ

คุณสมชายแสวงการหนึ่งในสมาชิกวุฒิสภา
บอกว่าในส่วนตัวเนี่ย
ไม่ได้กดดันกับกระแสสังคมหรือกระแสโซเชียล
ที่พยายามจะให้สวต้องโหวตให้กับ
คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี โดยส่วนตัวเนี่ยพร้อมโหวตให้ทุกคน
ทุกฝ่ายเป็นนายกนะ แต่ต้องเข้าเกณฑ์ตามที่ตัวเอง
อันนี้ส่วนตัวนะคุณสมชายย้ำตัวเองเนี่ยตั้งเงื่อนไขเอาไว้
ในการโหวตเลือกนายกของประเทศไทยเงื่อนไขส่วนตัวของคุณสมชาย
มีห้าข้อ หนึ่งคือคนนั้นต้องมีความซื่อสัตย์สุจริต เพื่อที่จะได้ไม่โกงกิน
ประเทศชาติสองต้องมีวิสัยทัศน์ที่ดีนำพาประเทศพัฒนาไปได้
โดยก้าวข้ามความขัดแย้ง สามต้องสร้างแรงบันดาลใจเพื่อนำพาประชาชน
ไปสู่ความเจริญได้ สี่ต้องรอบรู้ อย่างเช่นต้องรู้เรื่องการเมือง
การปกครองการบริหารราชการแผ่นดินเศรษฐกิจสังคม และ จะใช้ทีมที่มีอยู่เนี่ย
ทำงานให้ประเทศได้อย่างไร และ ห้า ปัจจัยแวดล้อมที่ให้ประเทศชาติ
เดินหน้าไปได้ ถ้าเป็นนายกแล้วจะไม่นำประเทศไปสู่ปัญหา ห้าข้อ
คุณสมชายแสวงการบอกว่าสถานการณ์การเมืองไทยณขณะนี้
ทุกอย่างมันยังไม่นิ่งนะเอาจริงแล้วเนี่ย ตอนนี้กกตยังไม่ได้สรุป
ยังไม่ได้ประกาศเลยนะว่าสอสอของแต่ละพักการเมืองอย่างเป็นทางการ
ได้สอสอพักละกี่คน แล้วแต่ละพักก็ยังไม่ได้จับมือกัน
อย่างเป็นทางการ ว่าจะเสนอใครเนี่ยให้เป็นนายก แต่เอาเป็นว่า
ไม่ว่าเสนอใครเนี่ยแล้วได้เงื่อนไขตามที่บอกเนี่ย ก็จะ ยกมือให้

มันต้องให้เกิดความชัดเจนก่อนว่าสามร้อยเก้าเสียงจริงหรือเปล่าวันนี้วันนี้ผมยังไม่ได้ยินเลยว่าเพื่อไทยตั้ง
ฐบาลร่วมกับก้าวไกลนะสามร้อยเก้าเสียงแถลงให้เอาให้ชัดก่อนว่าคุณอุ๊งอิ๊งไม่เป็นนายกคุณเศรษฐาไม่เป็นนายกแล้วคุณ

ไม่ได้มันเป็นเรื่องการเมืองมันไม่ใช่เรื่องมันไม่เรื่องคณิตศาสตร์มันเป็นมันเป็นเรื่องที่ต้องพูดกันตรงไปตรงมา
ถ้าเสนอมาพรรคเดียว ผมอาจจะโหวตให้ก็ได้นะ ถูกไหมไม่มีใครแข่งแล้วอะ ถูกไหมครับทำไมทำไมจะต้องคิดว่าสวไม่โหวตให้อะ มันเป็นการสร้างกระแสกันเอง หลอกกันเองหรือเปล่าทางการเมือง เรื่องอะไรให้สวเป็นเหยื่อ ให้สวมาโหวตคว่ำผมไม่เชื่อว่าสวจะมาโหวตคว่ำนะ อืมค่ะ
คุณสมชายบอกในซีกของพักเก้าไกลที่บอกว่าจับแล้วจับแล้วเนี่ย
เอาให้ชัดก่อนว่าคุณจับมือร่วมรัฐบาลกันจริง
แต่ที่งดออกเสียงแน่ๆผบเหล่าทัพค่ะผบสสผบทบผบทรผบทอผบตร.
งดออกเสียงแต่เขาบอกแล้วว่าเขามีจุดยืนตั้งแต่แรกแล้ว
เขาไม่รับเงินเดือนมาก่อนหน้านี้แล้ว เขาจะงด ออกเสียง ใช่ค่ะ เขาเป็นสวโดยตำแหน่งใช่ไหม